มีเรื่องเตือนพ่อค้าแม่ค้ากันอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดเป็นร้านขายของมิจฉาชีพเข้ามาก็มาทุกรูปแบบแล้วค่ะ
พาไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดร

เหมือนก็จะเป็นลูกค้าแหละ ก็ทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาในร้านปกติเนี่ยแหละค่ะอ่าฮะ
คุณผู้ชมมากันสองคนเป็นวัยรุ่นนะ
นี่พอมาถึงแล้วเดินเข้าไปในร้าน
ทีนี้อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งกล้องมุมในร้าน
ตอนนี้เขากำลังเลือกของที่ฉันวางของอยู่ค่ะ
โอ้ยคนคนขี่เนี่ยนั่งสูบบุหรี่รออยู่ที่เบาะรถ
แต่ว่าคนซ้อนลงมาแล้วก็มาเลือกซื้อของ

ใช่ค่ะทีนี้พอซื้อของเสร็จปั๊บอ้าวก็มาจ่ายตังค์
ตอนจ่ายตังค์เนี่ยเขาก็ให้แบงค์พันธุ์ใบหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ออกจากร้านไปค่ะ
แต่ป้าเล็กบอกว่านี่เข้ามาเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม
แต่สุดท้ายเนี่ยมันทำกับป้า
เพราะอะไรล่ะเปิดร้านขายมาสามสิบกว่าปีเนี่ย
เคยเจอแล้วนะแบงค์ปลอมที่เอามาซื้อของรอบหนึ่ง
แล้วพอมารอบนี้ วัยรุ่นคนนี้เขาเข้ามาในร้านเขาซื้อชา
ชาสำเร็จรูปสามขวด ซื้อบุหรี่ซองหนึ่งทั้งหมดเท่าไหร่ร้อยหนึ่งค่ะ
ป้าบอกว่าร้อยหนึ่งแล้วป้าก็กำลังกำลังเหมือนกับง่วนอยู่กับการจะเอาเนื้อหมูเข้าตู้เย็น
ก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าไอ้เงินที่ยื่นมาแบงค์พันธุ์เป็นของจริงหรือเปล่า
ป้าก็ทอนให้ซื้อของร้อยหนึ่งยื่นแบงค์พันธุ์มาก็ให้ไปเก้าร้อย
สุดท้ายมารู้ทีหลังไงมันไปแล้วเสียตังค์ไปเก้าร้อยบาท
แล้วก็ชาสามขวดบุหรี่ซองหนึ่งอีก
ป้าเล็กบอกว่าทำแบบนี้มันขายของก็ไม่ค่อยดีนะวันนี้วัน

แล้วเนี่ยยังมาโดนโกงแบบนี้อีกอย่าไปก่อเหตุกับใครอีก
พิกัดตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ในชุมชนเวียงพิงที่ถนนอุดรดุษฎีค่ะ
เขตเทศบาลนครอุดรธานีฝากตำรวจนะไปดูแลหน่อย
เพราะว่าไม่งั้นจะกลายเป็นเหตุการณ์แบงค์พันธุแบงค์ปลอมระบาดนะคะ